ที่เกี่ยวข้องกับ ทหารและอยู่ในค่ายทหารอีกเรื่องหนึ่ง
ทหารครับเป็นเสมียนหญิง เสมียนหญิงทำงานอยู่ในค่ายทหารแห่งหนึ่ง
จังหวัดกาญจนบุรีถูกทหารยศสิบเอกบุกถึงบ้านเลย

นี่เป็นจังหวะที่ผู้เสียหายบันทึกเอาไว้ได้ครับ
วิ่งหนีฮะทหารยศสิบเอกนายหนึ่งครับขึ้นไปบนห้องพักแล้วล็อกประตู

คลิปนี้ทีมข่าวของเราได้มาจากนางสาวออยเป็นนามสมมุตินะครับ

ระหว่างที่เธอมาติดตามความคืบหน้าคดีกับคุณกันจอมพลังนะครับ
คือก่อนหน้านี้เนี่ยแจ้งความไว้ที่สภ.ลาดย่าแต่เรื่องเงียบไปนะครับ
นางสาวออยเล่าบอกว่าเธอเป็นเสมียนธุรการอยู่ในค่ายทหารแห่งหนึ่งในจังหวัดกาญจนบุรีครับ
ซึ่งเหตุการณ์ในคลิปเกิดขึ้นที่บ้านพักของเธอในค่ายทหาร
ช่วงเช้าวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคมที่ผ่านมา
จู่เนี่ยผู้ก่อเหตุก็เป็นเพื่อนร่วมงานเธอนะยศสิบเอกอายุสามสิบปี
บุกมาถึงบ้าน มาพูดจาในทำนองขอมีเพศสัมพันธ์ด้วยครับนะครับ
ปรีเข้ามาจะปลุกปล้ำเธอครับแม้ว่าเธอพยายามจะขัดขืนสู้แรงผู้ชายไม่ไหวหรอก
เธอบอกบอกว่าฉันเนี่ยกำลังมีประจำเดือนอยู่นะแล้วฉันมีลูกมีสามีแล้ว
หยุดเถอะหยุดเถอะแต่ผู้ก่อเหตุไม่หยุดครับ จนผู้ก่อเหตุเห็นว่าเธอมีประจำเดือนจริงๆฮะ
จึงใช้จังหวะนี้แล้วพูดจากล่อมให้ผู้ก่อเหตุตายใจก่อน ตายใจเสร็จปั๊บครับทหารนายนี้ยอมปล่อยตัว
เธอใช้โอกาสนี้รีบถ่ายคลิปเก็บไปหลักฐานแล้วหนีขึ้นห้องไป อย่างคลิปที่คุณผู้ชมเห็นในตอนแรก
นางสาวออยเล่าต่อครับบอกว่าผู้ก่อเหตุเคยทำแบบนี้มาแล้วหลายครั้งนะกับเสมียนหญิงในที่ทำงาน นะครับ
บางคนรอดมาได้ก็ไม่กล้าแจ้งความอายครับ นะครับ ผู้หญิงหลายคนอายครับก็เป็นเรื่องที่แม่
ไม่อยากให้ใครรู้ล่ะครับ นอกจากนี้นะ ยังเคยลวนลามเสมียนหญิงอีกคนในที่ทำงานต่อหน้าต่อตาเพื่อนร่วมงานหลายคนเลย
บางคนเคยแจ้งเรื่องให้ผู้บังคับบัญชานะครับไปดำเนินการแต่ก็ไม่ดำเนินการอะไร
เธอว่า หลังเกิดเหตุหลังเกิดเหตุเธอไปแจ้งความไว้แต่ก็กลัวจะไม่ได้รับความเป็นธรรม
เพราะว่าอย่างที่บอกไปครับในค่ายเคยตั้งกรรมการสอบสวนแล้วเอ๊ะทำไมมันเงียบไปล่ะ
เกิดขึ้นกับหนูนี่แหละหนูเอาเรื่องเพราะว่าที่บ้านหนูไม่ยอมที่บ้านบอกให้สู้ เขาทำแบบนี้มานานหรือยังครับ เขาทำมานานแล้วค่ะซึ่งภาพหลุดบ่อยๆทำมานานแล้วค่ะทำมาตลอดด้วยความที่อภิสิทธิ์ว่าตัวเองไม่มีใครทำอะไรเขาได้เขา ทำไมเขาถึงมีอภิสิทธิ์อะครับ ก็ก็เท่าที่ทราบกันมาใครๆก็รู้ว่าเขาเป็นเด็กนายซึ่งเขาไม่ได้มาทำ
งานเลย แต่ก็ติดยศอยู่ แต่นายก็จำหน่ายว่าเป็นราชการที่อื่น ไม่มีใครเอาผิดค่ะ นี่แหละครับ พันตำรวจเอกเตชินบรรจงท่านท่านผู้กำกับการสภ.ลาดย่าท่านระบุบอกว่า
โอ้จริงความคืบหน้าคดีนี้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะ เดี๋ยวจะออกหมายเรียกผู้ก่อเหตุมาเข้าพบ
แล้วการตั้งข้อหาตั้งแล้วนะสี่ข้อหา ข้อหาพยายามข่มขืน ข้อหากระทำอนาจารโดยใช้กำลังประทุษร้าย
ข้อหาบุกรุกและความผิดฐานทำให้เสียทรัพย์ แล้วก็จะเรียกตัวผู้ก่อเหตุมารับทราบข้อกล่าวหามาสอบปากคำแล้วดำเนินคดีต่อไป
เอาล่ะแต่อีกด้านหนึ่งมีข้อมูลบอกว่าผู้ก่อเหตุเนี่ยนะครับที่บ้าน ทำธุรกิจโรงสีอยู่ที่จังหวัดชัยนาทครับ อืมค่ะ